มากันที่อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
การเวลาทำอะไรพี่คนนี้ไม่ได้จริง
เพราะว่าเธอยังคงสวยไม่ส่างเลย

เราเห็นพี่แอนเล่นละครมาตั้งแต่เราเด็กใช้คำนี้
ตอนนี้มีโอกาสมาอ่านข่าวพี่แอนรู้สึกว่าพี่แอนเหมือนเดิมอยู่เลย

ใช่และที่สำคัญล่าสุดเนี่ยพี่แอนเขาหวนกลับมาโชว์ฝีไม้ลายมือด้านการแสดงอีกครั้งหนึ่งด้วย
แต่บทบาทนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะคะ
โดยพี่แอนก็ยอมรับว่าตื่นเต้นมากนะที่ได้มาทำงานครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
และผ่านมาที่หายไปเนี่ยก็หายไปใช้ชีวิตกับครอบครัว
ก็คือไปมาต่างประเทศบ้างกลับเมืองไทยบ้างนะคะ
ตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมจะลุยงานเต็มที่
ถ้าเกิดว่ามีบทบาทที่น่าสนใจให้เล่นค่ะ
ที่เราหายไปเราก็ไปใช้ชีวิตของเราปกตินี่แหละค่ะ
ก็อยู่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ไปมา
เพิ่งจะมีช่วงหลังเนี่ยค่ะที่แบบค่อนข้าง
กลับได้มีโอกาสได้กลับมาแสดง
บทและเวลาค่ะสองอย่าง

คุณสามีเข้าใจค่ะคุณสามีบอกว่าอู้ ดีใจ

เราก็จัดสรรนะคะจัดสรรเวลาให้มันเหมาะสม

นี่คือแบบสุดยอดอันดับต้นของวงการบันเทิงเลย
บอกแล้วว่าตั้งแต่เราเด็กพี่แอนแบบนี้
ตอนนี้พี่แอนก็แบบนี้คือเราจะแซงพี่แอนแล้วนะ

ความแก่ของเราเลยจริงนะคะเดี๋ยวต้องรอดูผลงานของพี่แอนกันต่อไปตอนนี้เธอพร้อมแล้วนะ